ตัวเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอเราจะขึ้นให้ดูเรื่อย
เพราะเป็นตัวเลขที่ดีขึ้นต่อเนื่องตามลำดับจริง
แต่ถ้าถามว่าแบบนี้จะมีการผ่อนปลนมาตรการต่าง
หรือว่าปลดล็อกมาตรการต่างได้หรือยัง

โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าอยู่ระหว่างการหารือกันค่ะ
เพราะว่ายังมีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่
เพราะว่าการจะปลดล็อกมาตรการต่างก็ต้องดูให้ครบทุกมิติ
ทั้งทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านสาธารณสุขนะคะ
ตอนนี้ก็มีคำแนะนำมาจากคุณหมอหลายท่านว่ากาดอย่าตก
ปลดล็อกอะไรจะมีการผ่อนปลนมาตรการอะไรมันต้องชัดเจนก่อน
มันต้องแบบเออเราสถานการณ์คงที่สักระยะหนึ่งก่อนนะคะ
ตอนนี้ยังต้องแบบยังต้องสู้กันต่อค่ะ
นางนรมนพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในฐานะผู้มนุยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
กำลังรอดูข้อมูลอยู่นะคะวิเคราะห์กันอยู่ค่ะ
ข้อดีข้อเสียถ้าปลดล็อกจะเป็นยังไง
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังส่งเข้ามานะคะ

แต่อยากจะให้ประชาชนมั่นใจว่ารัฐบาลจะดูแลคนไทย
พ้นวิกฤตโควิดสิบเก้าไปให้ได้
ทีนี้ค่ะมาดูจังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้ากันบ้างนะคะ
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
จังหวัดที่ไม่เคยมีผู้ป่วยเลยค่ะ
ไม่เคยมีรายงานผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าเลยเนี่ย

กำแพงเพชร ชัยนาท ตราด พิจิตร สิงห์บุรี อ่างทอง น่าน บึงกาฬ ระนองค่ะ
จังหวัดที่ไม่มีรายงานผู้ป่วยช่วงยี่สิบแปดวันที่ผ่านมา

จันทบุรี ลพบุรี อุทัยธานี เพชรบูรณ์ แพร่ สุโขทัย มหาสารคาม ยโสธร และร้อยเอ็ดค่ะ
ส่วนจังหวัดที่ไม่มีรายงานผู้ป่วยช่วงเจ็ดถึงสิบสี่วันที่ผ่านมา
มีอยู่สามสิบสองจังหวัด
ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะคะ
แปลว่าหลายจังหวัดตอนนี้ไม่มีผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าแล้วนะ

คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เพราะว่ามันระบาดไปทั่วโลกนะตอนนี้
ดังนั้นการจะใช้ตัวเลขให้โควิด สิบเก้า เป็นศูนย์ภายใน สิบสี่ วันภายใน ยี่สิบแปด วัน

แต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือจะทำยังไง

เพราะตอนนี้เราควบคุมคลื่นลูกแรกได้ดีมากแล้วนะคะ

การเกิดจำนวนน้อยที่อยู่ในปริมาณที่เราควบคุมได้
และระบบสาธารณสุขรองรับได้จะเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย
ลดการสูญเสียทั้งสุขภาพร่างกายจิตใจเศรษฐกิจสังคม
เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องร่วมมือกันให้ทุกคนอยู่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากที่คุณหมอยงบอกเนี่ย
นั่นก็หมายความว่า ตัวเลขที่ท่านได้ฟังกันไปในการแถลงของสบควันนี้เนี่ยนะ
ซึ่งเราขึ้นหน้าจอให้ตลอดเนี่ย

ท่านอาจจะมองว่าโอ้โหน้อยลงน้อยลงแต่ยังมีคนติดอยู่เห็นไหมฮะ

อย่างวันนี้ก็ติดเชื้ออีกสิบสามคน

แต่คุณหมอยงบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะไม่ให้ติดเลยแบบเป็นศูนย์ไม่ติดเลยคงจะยาก

แต่เราจะทำยังไงไม่ให้มันแบบติดแล้วแบบไปเหมือนช่วงที่เราพีคใช่ไหม

วันหนึ่งแบบเป็นร้อยตัวเลขแบบอยู่ในโรงพยาบาลแบบสามพันอย่างเงี้ยใช่ไหมเราต้องช่วยกันตรงนั้นไม่ให้
กลับมาอีก มันจะมีระลอกสองคลื่นลูกที่สองอันนี้จะน่ากลัวกว่าเดิมจะคุมยากกว่าเดิม